ร้องได้ให้ล้าน

พี่ชื่อสุภานามสกุลคงขัน

พี่ทำงานเป็นแม่บ้านธนาคารออมสิน

มีหน้าที่ก็เก็บกวาดล้างแก้ว

แล้วก็มีเสิร์ฟน้ำให้ลูกค้ามาค่ะ

แบ่งไปที่บ้านสองพันให้แม่

แล้วก็เอาเก็บเอาไว้ให้แฟนไปหาหมอจ้ะ
ผมชื่อเทพเป็นแฟนของพา
ผมเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบ
ความดันเบาหวานไต
หัวใจ ท้องโต

เขาไม่เคยทิ้งคนให้ในครอบครัว
ก็อยากบอกรักเขานะครับ

อยากแบบเหมือนจะผูกคอตายไปเลย

แล้วเกิดอาการอลวาดคนในบ้านนะคะ
แล้วสามีเขาเอาน้ำมาให้กิน

ก็กินยาตามที่หมอสั่งค่ะ

ฉันชื่อป้าแหววเป็นเพื่อนบ้านกับพา
เวลาพาป่วยเวลาพาร้องโวยวาย
ก็วิ่งเข้ามากอดแล้วก็ปลอบใจแก

บางครั้งเขาป่วยแล้วทำงานไม่ไหว
ก็ต้องฝืนใจไปอะ สู้

เราก็ต้องสู้ดิ้นรนทำมาหากินไปด้วยกันเนาะ ค่ะ
เพื่อแม่เราแม่เราก็แก่แล้ว

ถึงร่างกายเราไม่ไหวเราก็ต้องฝืน
เพื่อแม่ของเราเนอะ จ้ะ

จากการที่เราไม่เคยดูโทรทัศน์เลย
ไม่ฟังเพลงไม่ไม่เข้าไกลใครสักคนเลย
หมอก็แนะนำให้กลับมาฟังเพลง
ฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลง

เมื่อก่อนแม่อยู่กับน้องชายค่ะ
แล้วก็ตอนนี้น้องชายก็เสียชีวิตแล้ว

แม่บอกว่ากลับมาหาแม่บ้างเถอะ

คิดแล้วก็อยากจะเอาแฟนก็กลับไปอยู่กับแม่ด้วย
แล้วเราก็ไปรับจ้างกินทั้งที่กำแพงเพชรจ้ะ

ทำห้องน้ำให้แกใหม่ด้วย

ถ้าได้เงินสู้ชีวิตก้อนนี้

แม่จะได้ไม่ต้องลุกหุงข้าวเอง

ไปขายของตามตลาดนัดนะคะ

คำนี้สะท้อนใจมาก
นั่นคือเรื่องราวชีวิต

ผู้หญิงที่ดำดิ่งไปในความลำบาก

แล้วก็ยังดำดิ่งไปทางด้านสุขภาพจิตด้วย
เหมือนกับว่าเธอจะอยู่คน

ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเลย

ยังมีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เธอก็สมัครมาแล้ววันนี้เราได้เลือกเธอมาเป็นนักสู้ชีวิต

ไว้จนล้นบ่าครับ

ยินดีต้อนรับพี่พาสู่รายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

และคอยซัพพอร์ตประคับประคองพี่พา

สังเกตว่าปกติเราจะมีญาตินั่งอยู่ตรงโซนนี้

ต้องบอกว่าตัวคนเดียวจริง
แล้วเขาก็ค่อนข้างจะรู้สึกวางเวง

และเป็นภาวะซึมเศร้าจิตตกอยู่แล้ว

ขาดที่พึ่งขาดที่ยึดเหนียวทางจิตใจ
คุณแม่ป่วยสามีเอง

พี่พาไม่ได้โดดเดี่ยวนะพวกเราอยู่ด้วยกัน

และคุณผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งทางบ้านด้วย

วันนี้ไม่โดดเดี่ยวและเคว้งคว้างอย่างแน่นอน

จังหวัดกำแพงเพชรจ้ะ กำแพงเพชร
แล้วตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ไหน

บ้านที่อยู่ที่พัทยานี้เช่าหรือว่า

น้องสาวเขาซื้อ ซื้อ

น้องชายเสียแล้วจ้ะ
พากันไปขึ้นต้นมะขาม
พอถึงหน้าที่เขาหามขามเปียก

ใช่มะขามก็จะไปเขย่ามะขามกัน
นี่ก็ชวนกันไปสองแม่ลูก

แปดสิบเจ็ด ก็ซ้อนกันไป ค่ะ

น้องชายก็ขึ้นไปเขย่า

พาด พาดตกลงมา
แม่น่ะนั่งกอดน้องชายอยู่ในป่าอ้อย

คราวนี้พอไปที่โรงพยาบาล
ไอ ซี ยู ใช่อยู่ปั๊มหัวใจ

ลูกชายไม่ไหวแล้วนะต้องส่งที่จังหวัด
พอขึ้นไปไม่ถึงจังหวัดเท่าไหร่เขาก็เสียกลางทาง
ระหว่างทางที่เอาไปรักษา
สิบเจ็ดแล้วตอนนั้นน้องชายคุณพายุเท่าไหร่ฮะ

เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อกี่ปีที่แล้วพี่พา
ได้ประมาณห้าเดือนหกเดือนนี่แหละจ้ะ

ทีนี้แม่ก็ไม่มีคนดูแล ก็อยู่คนเดียว
แม่แกก็มีอยู่พี่มีหลานอยู่ข้างบ้านเลย

อยู่บ้านแกแล้วแกต้องนอนถ่าย
ไปอยู่บ้านลูกชายก็ไม่ได้อยู่บ้านลูกสาวก็ไม่ได้
จะต้องขึ้นไปอยู่กระท่อมของแกที่แกอยู่
แกจะนุ่งแต่ผ้าถุงนุ่งแต่ผ้าถุงถ่ายน่ะ
ก็คือนั่งถ่ายไม่ได้ต้องใช้วิธีนอนถ่าย
นอนถ่ายอุจจาระถึงจะออก
คราวนี้พอเราไปอยู่กับแกได้ประมาณเดือนนึง
เราจะได้ไม่ต้องเอาไปซักในคลอง ค่ะ
พอใส่แม่เขาบอกว่าเออดีว่ะเนาะว่าอย่างนี้
แต่ตัวพี่พาเองก็ไม่ได้อยู่ดูแล ไม่ได้อยู่ดูแล
ทีนี้คนที่ดูแลก็เป็นหลานแล้วรอบบ้านเขาก็ไปดูบ้างไม่ดูบ้าง
คุณแม่คุณพานี่ช่วยตัวเองได้ไหมเดินไปไหนมาไหน
เดินได้ค่ะเดินได้ ใช่ ยังเดินได้ ถ่ายได้แต่ต้องนอน แปดสิบเจ็ด ยังเดินได้อยู่ ถ่ายเธอเองได้
ถ่ายนอนใส่ใส่ผ้าถุงเนี่ย

ทีนี้พี่พาห่วงอะไรแม่
ห่วงตอนนอนเพราะแกไม่นอนบ้านใคร
แล้วแกก็อยากให้พี่พากลับไปอยู่ดูแลแก ทีนี้เราทำไมถึงกลับไปไม่ได้ ใช่
กลับไปเพราะว่าอยู่ตรงนี้ใช่ตอนนี้แกก็นอนโรงพยาบาลอยู่

เส้นเลือดสมอง หัวใจความดัน เกาต์ไตวาย
นอนโรงพยาบาลสิบสามวันแล้วเนี่ยในภายของในอาทิตย์นี้
เพราะว่าหมอไม่ให้กลับยังไม่พ้นขีดอันตราย

ก็อยากบอกว่าสู้กันต่อไป
ตอนจะมาก็บอกพ่อมึงไปคนเดียวก็ได้เดี๋ยวไปหากำลังใจข้างหน้าเอา

พี่พาก่อนที่สามีจะไปนอนอยู่ห้องไอซียูเนี่ย
ดูแลสามีที่ไม่สบายอย่างนี้ยาวนานมากี่ปีแล้วคะ

แล้วทำไมอยู่ดีเราถึงเป็นโรค ซึมเศร้าเหตุเกิดจากอะไรหมอว่าไง
เพราะว่าความเครียดของเราเครียดสะสม

มีก็เครียดเรื่องแฟนค่ารถมาแล้วค่ากินคนไปเฝ้ามาแล้ว
เครียดแล้วคราวนี้กลับมาเริ่มเครียดแล้ว หลอนแล้ว

หอนคือมีคนมายืนมอง

เห็นใครไม่รู้แต่ว่ายืนมองเราสองคน คราวนี้เราอะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลทั้งคู่ ครับ

ยืนดำอย่างนี้ แล้วก็คำคำข้าง

นี่คือเหตุการณ์เริ่มต้นหลอนช่วงแรกแล้วมี
ถอนแล้วก็แฟนเขาก็เอาน้ำ
มาใส่แก้วให้กิน แล้วก็มองเห็นเป็น
เป็นเลือด ความหลอนของเราเริ่ม

คือคว่างอะ ตอนนี้ห้ามเข้าใกล้

ชาวบ้านได้ยินกันหมดมามุงดู

มาครั้งล่าสุด
นี่ เอาถุงอ้วกที่เราอาเจียน
คว่างหมอเลย

เราไม่ได้นอน พอเราไม่ได้นอน
มันเริ่มใจเราเริ่มหงุดหงิด

ใส่หมอหมอก็หลบ แล้วเขาก็พา

อย่าอย่าร้องนะเดี๋ยวหมอ
นะเดี๋ยวหมอจะมัด เออเราก็ไม่ร้อง อืม

กับเตียง ใช่ถ้าถึงขั้นแบบ

สื้อล็อกหรือยัง ยัง
โอเค ทีนี้
พอมัดแล้วหมอฉีดยา

ดี ได้หลับ นั่นคือพี่พา
เครียดจนไม่ได้นอนใช่ไหม ใช่
ลันก็เลยแว่วไปต่างนานา

เองคิดมากคราวนี้หมอก็บอกว่าให้ยา
รงสุด พอนอนยังนอนไม่หลับอีก
หมอร้องฮะ อื

ก็ไม่รับพอเขาปรับยาตัวใหม่มาให้
เรา คราวนี้ก็เริ่มใจดีแล้ว
เริ่มไม่เป็นอะไรแล้ว เริ่ม ใช่ นอนได้ บ้าง
เริ่มไม่คว่างขวดน้ำไม่
ว่างหมวกกันน็อกใส่ลูกใส่

ใช่หมอเขาก็แนะนำว่า

ก็ใส่หูฟัง แต่ยังต้องกิน
พื้นก็เพลินแล้วเริ่มนี่เริ่ม
เพลินแล้วเริ่มเพลินก็แต่ก็ยังต้อง

ดีขึ้น ณตอนนี้ที่

กับย้อนไปช่วงแรกนะ
ตอนนี้ถือว่าหายกี่เปอร์เซ็นต์จากโรคที่เป็น

ก็สักประมาณ

โรคนี้เป็นโรคนะฮะต้องรักษา

นี้น่าเห็นใจมากนะคะ
บางคนที่เป็นหนักโรค
นี้ฆ่าชีวิตของเขาไปได้นะคะ
คุณผู้ชม เมืองนอกก็มีเพิ่งเสียไป
ก็ โรโรบี้วิล Linkin Park

นะโรคซึมเศร้าเนี่ย

ภาวะทางจิตของพี่พาได้ให้
ผ่อนคลายลง ให้ได้นอนหลับได้มาก
ขึ้นให้ได้มีความสุขได้มาก
เรื่องใจอยู่ข้างใน

แต่เรื่องกายเราช่วยได้เลยจ้ะ
เห็นบอกว่าอยาก จะกลับไปอยู่
กับคุณแม่อยากจะทำห้องน้ำ
ให้คุณแม่ใหม่ให้คุณแม่สะดวก

แกต้องเดินมาจากบ้านแล้วก็เดิน

มันจะต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ครับ
ก็คิดว่าจะขอทุนจากรายการ

เอาซื้อแพมเพิร์ตให้แกใช้ แล้ว
เรื่องที่อยากจะกลับไปอยู่คุณแม่จะกลับไหม คิดว่าจะ
กลับแน่นอน ถ้ากลับไปอยู่กำแพงเพชรแล้วจะหา
งานทำใหม่ได้ไหม คิดว่าได้
สามีก็ต้องไปด้วยกัน

เกียจ แต่ว่าจำเป็นต้องทำเพราะ

ใช่ไม่งั้นอยู่เฉยตอนนี้
คุณพาคือต้องพยายามหาอะไรทำดู
หนังดู ละครที่มันสนุกนะอย่าไปดู

นะครับ ก็มาสะดุด
ในรายการร้องได้ให้ล้าน
คุณเป๊กกี้สวยมาก โอ้โหนี่

เคยมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ กระทั่ง

เงินซื้อ
ยังออกรายการต่อขอสวยแบบ

เห็นแอบกระซิบ

ซิบกับทางทีมงานว่า อยาก

อยากจะใส่ชุดแบบที่เป๊ก
ใส่หนูจะให้คนทำเสื้อผ้า

ส่วนตัวของเป๊กแต่งหน้าทำผมให้

แป้งโชว์ คือมีคนชอบสวย โอเค

นักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเรานะครับ
คุณพา งั้นเรายังไม่ให้

แล้วเดี๋ยวไปให้พี่พาใส่ฟูอย่างนี้เลยนี่
ขึ้นอย่างนี้เลยใส่สี

อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อ
เรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อเรนนี่อ

ขอบคุณท่านที่ใจบุญบริจาคเงิน
ให้ขอบพระคุณ รายการร้องได้ให้ล้านขอ
ขอบคุณทุกๆคนในรายการนะคะที่ให้ความช่วยเหลือ
วันนี้ก็ดีใจที่ได้พูดคุยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออภิญญาสุขก้อนนะคะ ชื่อเล่นชื่ออูค่ะ
อยู่จังหวัดอ่างทองค่ะอายุห้าสิบสองปี
เป็นชีวิตที่ดีมีความสุขค่ะ
เงินที่ได้จากรายการร้องได้ให้ล้าน ได้สองแสนบาทค่ะ
เอาไปจ่ายค่าบำรุง การศึกษาให้หลาน
สาวชื่อเอจนจบมหกตอนเนี้ย
แล้วก็ที่เหลือพี่อู๋ก็เอาไปรักษาตัว
เราไปตัดมดลูกออกไปทั้งพวงเลยเนี่ย
ตอนนี้หายแล้วค่ะหายเป็นปกติแล้วไม่เจ็บไม่ปวด
เดินเหินสะดวกวิ่งได้ทำอะไรได้
ใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนคนปกติอะค่ะ
โอ้โหชีวิตห้าสิบสองปีเนี่ยเพิ่งจะมีความสุขก็ปีนี้แหละค่ะ
หลังจากกลับมาจากร้องเพลงร้องได้ให้ล้านนี่แหละ
ชีวิตดีก็ยังยืนยันคำเดิม
ตั้งแต่กลับมาจากร้องได้ให้ล้านเนี่ย
ได้รักษาตัวได้ทำนู่นทำนี่
ไปหาหมอราชวิถีมาดีขึ้นนะดีขึ้นทุกวันเลยครับ

ขอบคุณมากค่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ขอบคุณทีมงานขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้าน
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ
ที่ได้มาถึงจุดนี้ได้จาก
จากที่เราเจ็บปวดทรมานสุดแสนสาหัส
แล้วกลับมามีชีวิตได้เหมือนคนปกติที่ไม่เจ็บไม่ปวดเลย

ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านขอบคุณมากขอบคุณมาก
มาก หายแล้วจ้า
ก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจ
ไม่สำหรับสองท่านนี้นะครับทุกคนเลยนะครับ
ที่เคยมาออกรายการเราแล้วกลับไปแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้น
เราดีใจที่เห็นท่านดีขึ้นเห็นท่านเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีขึ้น
ดีใจจริงที่มีส่วนทำให้ท่านเป็นอย่างนี้นะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพานะครับ
แล้วคอยมาดูคราวหน้ากับคุณพาที่ไม่ใช่ลุคนี้นะครับ
จะเป็นลุคที่พร้อมที่จะเป็นนักสู้ชีวิตอย่างเต็มที่นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
กว่าจะพบกันใหม่วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ

วันนี้สลัดคาบความเป็นแม่บ้านออกไปหมดเลย
วันนี้นะเดินไปวนรอบนึงดูสิคะมีคุณชายจากวังมาขอเต้นลำเลย
เทพ ฉันสวยไหมเล่า
ฉันบอกแล้วว่าฉันจะทำให้ได้